ที่หนองบัวลำพูค่ะเมื่อวานนี้ตำรวจสพ.
งบัวลำพูได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันนะคะ
เป็นตำรวจนะคะก่อเหตุยิงแต่เป็นการยิงอดีตแฟนเก่าพี่เมียโดยบอกว่า
ตแฟนเก่าพี่เมียเนี่ยชอบเมาโวยวายและอารวาส
ทนไม่ไหวเลยยิงใส่จนเขาได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะ
คนเจ็บชื่อว่านายโชคชัยศรีสวัยอายุยี่สิบเจ็ดค่ะ
ถูกยิงที่เหนือราวนมซ้ายหนึ่งนัด
ชายโครงซ้ายอีกหนึ่งนัดอาการสาหัสนะคะ
ส่งไปโรงพยาบาลหนองบัวลำพู
คนก่อเหตุเป็นตำรวจค่ะร้อยตำรวจรีสุปันอายุห้าสิบห้าปี
เป็นรองสารวัตรป้องกันปราบรามสำนักงานทางหลวงที่๓
กองบังคับการตำรวจทางหลวงอุดรธานีค่ะ
หลังจากยิงแล้วเนี่ยก็ไม่ได้หนีไปไหนรอมอบตัวในที่เกิดเหตุนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักนะคะ
จากการสอบปากคำก็ได้ข้อมูลมาในลักษณะแบบนี้ค่ะ
เวลาประมาณทุ่มหนึ่งในโชคชัยคนเจ็บอะค่ะ
ขับกระบะเข้ามาในบ้านพักของร้อยตำรวจรีสุปัน
ที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันกับรีสอร์ทนะคะเขาอยู่ด้วยกัน
ในครอบครัวก็มีตัวร้อยตำรวจรีสุปันมีภรรยามีพี่สาวภรรยามีพ่อแม่แล้วก็หลาน นายโชคชัยขับรถกระบะเข้าไปแล้วไปอาละวาด
เอะอะโวยวายนางมณ์เทียน
พี่สาวภรรยาของผู้ก่อเหตุนะคะเหมือนกับเขาเคยคบกัน
แต่ตัวนายโชคชัยไม่ยอมเลิก
ขับรถแบบเมามาเลยมาเอะอะโวยวายอารวาส
อารวาสอยู่พักหนึ่งนายโชคชัยขับรถกระบะออกไป
จากนั้นประมาณสิบนาทีมาอีก
ขี่รถจักรยานยนต์กลับเข้ามาครับมาโวยวายอารวาส
ภรรยาของร้อยตำรวจรีสุปันก็ขับรถออกไปเพื่อแจ้งความ
นายโชคชัยไม่ยอมเอารถจักรยานยนต์ไปขวางเลยนะคะ
ทีนี้ค่ะนางวงเดือนภรรยาของร้อยตำรวจรีสุปันเนี่ย
ก็ลงจากรถ ไปเข็นรถจักรยานยนต์ของนายโชคชัยที่จอดขวางอะค่ะ
เข็นออกไป แต่ถูกนายโชคชัยผลัก ก็เลยทะเลาะกันด่ากัน
แล้วมีการข่มขู่กันด้วยว่าเดี๋ยวจะมาทำร้ายลักษณะแบบนี้นะคะ
สักพักหนึ่งนายโชคชัยทำท่าเหมือนจะขี่รถไปชนนางวงเดือน
และจังหวะนั้นค่ะสามีของนางวงเดือนก็คือร้อยตำรวจรีสุปันนะคะ
มาเห็นก็เลยใช้ปืนที่เหน็บอยู่ที่เอวยิงใส่นายโชคชัยสองนัด
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจและตัวเองก็ไม่หนีไปไหน
ก็ยืนรอมอบตัวอยู่ตรงนั้น เหตุการณ์นี้มันไม่ใช่ครั้งแรกที่นายโชคชัย
ก่อกวนอารวาสโวยวายก่อนหน้านี้ไปทุบทำลายข้าวของในบ้านมาแล้ว
นางวงเดือนภรรยาของร้อยตำรวจรีสุปันผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็เคยไปแจ้งความแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะ
แจ้งความไปห้าครั้งแล้วอะครับแต่ปัญหาก็คือทุกครั้งพอตำรวจจับไป
ก็ปล่อยตัวออกมาควบคุมตัวเอาไว้แป๊บเดียว
และพอปล่อยตัวออกมานายโชคชัยก็เมาและกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกค่ะ
ก็มาเมามากวนอีกเขาก็ป้าเมียผมกับหลานผมก็ไปบอกให้ออกไปอย่ามากวนก็ไม่ฟังทะเลาะกันด่า
กันเขาก็จะ ขับรถแป๊บชนเมียผม หลังผมขวางไว้ก็รีบเบรกอยู่ จะชนเขาแพงเลยเขาว่าจะชน

นาทีเขาก็กลับมาอีกเอามอไซค์มาใช่ครับ

ผมก็ลงมาบอกมามาถ่ายรูปไว้ครับแต่เขาก็

เขาก็บอกว่าเขาป้องกันตัวจริง
ก็นายโชคชัยคนเจ็บเนี่ยมาอารวาสตั้งหลายรอบ
แล้วรอบนี้ขับรถเข้ามาก่อนแล้ว
แล้วก็มาผลักภรรยาเขา
เอารถจักรยานยนต์ไปขวางรถภรรยาเขา
ขู่จะทำร้ายภรรยาเขาเขาก็เลยยิงไป
แต่เป็นการป้องกันตัวเกินกว่าเหตุหรือไม่อย่างไร
อันนี้ตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบขยายผลเพิ่ม
แต่เบื้องต้นตำรวจบอกว่าก็ต้องแจ้งข้อหาร้อยตำรวจรีสุปัน
พยายามฆ่าตั้งข้อหานี้ไว้ก่อน
แล้วก็ไปสู้คดีกันต่อจะเป็นป้องกันหรืออะไรก็ว่ากัน
แต่นายโชคชัยตอนนี้ยังอาการหนักนะคะเจ็บสาหัสนะคะ
ถ้านายโชคชัยเสียชีวิตขึ้นมาเนี่ยข้อหาที่ต้องแจ้งกับทางร้อยตำรวจรีสุปัน
มันก็จะต้องหนักขึ้นเดี๋ยวรอดูอาการของนายโชคชัยค่ะ ครับ